มิจฉาชีพหน่อยค่ะแหมทำทีเป็นลูกค้าขับกระบะมามาจอดหน้าร้านปั๊บ
พอมาขอดูไปไปมามาเอ้าชิงไปสองเครื่องแล้วหนีเลยค่ะ

ไอ้เดี๋ยวน้ำที่ขว
ได้ค่ะ ติดฟิล์มเครื่องนี้ไม่ เป็นเจ็ดพันค่ะ อันนี้ไม่มันต้องติดไม่เต็มนะ เลย ว่าเต็มเนี่ยมันความใจเลย

คือพนักงานผู้หญิงไม่ได้ดูแลลูกค้าที่เป็นโจรรายนี้ไง
เมื่อกี้เป็นพนักงานผู้ชายดูแลใช่ไหม
พนักงานหญิงก็มัวแต่ดูแลลูกค้าคุณป้าอีกท่านหนึ่ง

โอ้โหนี่ก็ไวจริงนะวิ่งไวนะฮะ

เสร็จแล้วเขาก็ดูเขาก็พิจารณาอยู่แป๊บนึง

ถือไว้แล้วถือแล้วก็หันหลังไปเลยจ้า

พอมาถึงท้ายรถนี่ต้องก้มแบบนี้
นักข่าวของเราไปที่ร้านนี้

ที่บ้านเหล่าเรือที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดถามกับเจ้าของร้าน
คุณนัทธิดา คุณนัทธิดาอายุ ยี่สิบแปด ปีเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะผู้ชายคนนี้เขาเข้ามา

ใส่แมสใส่หมวกแก๊ปเสื้อแขนยาวสีกรมนุ่งเกงขาสั้น
ขับกระบะมามาจอดหน้าร้านแล้วก็มาบอกว่า
ผมอยากได้มือถือสี่เครื่องครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ภรรยาผม
กับให้น้องชายผมครับ ทีนี้ก็เลยเอามือถือสองเครื่องมาให้ดู
พลิกดูโทรศัพท์ดูอยู่เอ๊ะข้างหลังเป็นยังไง
ใช้งานยังไงอยู่ประมาณชั่วโมงนึงนะแล้วก็บอกว่าเออพี่
ผมหิวน้ำจังเลยอะครับมีน้ำมีน้ำสักแก้วน้ำสักขวดไหมครับ
ทีนี้ค่ะทางเจ้าของก็เลยบอกให้ช่างไปหยิบน้ำด้านหลังให้หน่อย
จังหวะที่ช่างหรือว่าพนักงานผู้ชายเนี่ยเดินไปหยิบน้ำข้างหลัง
อันนี้มันก็ไวค่ะมันหยิบแล้วมันไปเลยอะคุณผู้ชม
เอามือถือไปสองเครื่องหมื่นสองนะคะ แจ้งว่าจะเอาไป แกก็เขียนชื่อน้องให้สองชื่อ แล้วก็ให้หนูสมัครอีเมลรอระหว่างนั้นก็ ขอดูเครื่องเช็คสภาพเครื่องรอ ประมาณ สามสิบ นาที แกขอดื่มน้ำหนูก็ให้ช่างที่อยู่ข้างๆอะค่ะไปเอาน้ำมาให้จังหวะที่
ช่างอะเข้าไปในห้องไปเอาน้ำแกก็ฉกมือถือหนูไปเลยสองเครื่องที่วางไว้หน้าตู้หากินง่ายเกินไปค่ะก็อยากให้ มามอบตัว
แล้วก็มารับผิดในจุดนี้
ถ้าไม่มามอบตัวถ้าไม่เอามือถือสองเครื่องมาคืน
แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็เห็นชัดอยู่

ใช่นะครับคือเจ้าของร้านบอกโอ้โหเราก็ต้องลงทุนนะ
ในการ ค้าขายอยู่ๆคุณจะมาเอาไปฟรีๆอย่างนี้ เรียกว่าโจรแน่ๆนะครับ ใช่ อืม ค่ะ